พี่เบิร์ตเนี่ยเคยบอกว่ามันจะมีการแชร์ความทุกข์แชร์ความสุขกัน

แล้วเวลามีน้ำท่วมนี่คุณผู้ชมฮะนี่ชาวบ้านเขาไม่ทน ค่ะ
ก็บ้านเขาท่วมเป็นสัปดาห์แล้วอีกฝั่งใกล้กันเลยนะ

สิ่งที่กั้นอยู่คือกระสอบทรายครับ ค่ะ
ป้าคนนี้ไม่ทนแล้วป้าไก่คนนี้ไม่ทนแล้ว

ลุงไม่ต้องพูด ลุงไม่ต้องพูด ไปไปไปไป
ไป ไม่ยอมไปใครแล้ว
ฟังก่อนเดียว ไอ้ จะน่า นี่นี่เอาแหลนไม่ฟังอีกคน เป็นอย่างนี้ทุกทีแหละเล็กปล่อยไม่เอาเล็กตั้งแถวเดียวให้น้ำไหล
ผมทำข่าวภัยพิบัติมาครึ่งชีวิตของการเป็นนักข่าวนะ

ผมเข้าใจเขานะ ผมเข้าใจเขาเลย
คุณลงไปอยู่ในบ้านที่น้ำขัง

เอาตังค์ไปวางอยู่บนชั้นสอง
อยู่เป็นเดือนกว่าน้ำจะลด

แต่ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณป้าท่านนี้
เนี่ยป้าไก่เสื้อสีเขียวน่ะ เออ
ไม่ไหวแล้วว่ายกกระสอบทรายเครื่องยกกระสอบ

คือเป็นน้ำตาแห่งความอัดอั้นนะคุณผู้ชม
เป็นกระสอบทรายที่กั้นน้ำริมถนนสามศูนย์เก้าอ่างทองอายุทยาครับ
ป้าไก่วัยหกสิบห้าปีก็ยกออกทีละกระสอบแบบนี้
คนต้องมากอดไว้เลยอะ ครับ
กอดไว้ด้วยความเข้าใจป้าไก่นะ
แล้วก็เพื่อนบ้านเองก็ร้องไห้เหมือนกันน้ำตาไหลเหมือนกัน
ป้าไก่เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
บ้านป้าไก่เนี่ยอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอหลังเก่า
ตำบลบางปรากฏอำเภอป่าโมกที่อ่างทอง
บ้านป้าไก่น้ำท่วมเป็นสัปดาห์

เพราะว่ามีกระสอบทรายกั้นไว้ระหว่างถนนครับ

ชาวบ้านอีกฝั่งคือตำบลโรงช้างนะ
ไก่บอกไม่ได้รับผลกระทบเลย
ระแวกเดียวกันแท้ทำไมบ้านป้าท่วม

ไม่ไหวแล้ว
ปีนี้เราทนไม่ไหวแล้วป้าไก่บอก

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาเคยออกมาประท้วงแล้วนะรอบหนึ่ง

จะมีการกั้นแนวคันดินเว้นเป็นช่วงเว้นเป็นช่วง
เพื่อให้น้ำเนี่ยมันได้ระบายออกไปบ้าง

กระสอบทรายถูกนำกลับมากั้นเพิ่มฮะ

ทีมงานขอดูภาพเมื่อกี้อีกทีนึงได้ไหม

เห็นแว๊บนั่นน่ะเสื้อกล้ามสีส้มแดง

แมสฟ้านั่นน่ะใช่ไหมอะเออ

ค่ะนี่นี่เนี่ย เออ
ภาพนี้เราก็นำเสนอไปแล้วนะ ใช่ใช่
งานนี้ถึงประหลัดอำเภอป่าโมกครับ
ท่านพลพัฒน์จันลุนลงพื้นที่มาเป็นคนกลางมาไกลเกลี่ยเลย
ได้ข้อสรุปว่า เดี๋ยวจะวางกระสอบทรายแค่ชั้นเดียว
เพื่อให้น้ำไหลข้ามถนนไปยังฝั่งตำบลโรงช้างบ้าง
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปเป็นการเฉลี่ยความทุกข์
ซึ่งก็เป็นที่พอใจของชาวบ้านทั้งสองฝ่ายนะ

ตัวแทนของชาวบ้านตะบนบางปรากฏทิ้งท้ายไว้นะ
ว่าหากมีการวางกระสอบทราย
ปิดน้ำไม่ให้มันระบายข้ามถนนอีกเนี่ยจะถือว่า

แล้วคราวนี้ชาวบ้านจะมารวมตัวกันอีก

แล้วจะไปเปิดทางน้ำไหลอย่างเต็มที่
เพื่อลดความเดือดร้อนของพวกเขาบ้างครับ
เราเข้าใจจริงครับคุณผู้ชม

ป่าโมกโผงเพงบางบานอะไรพวกนี้
ถ้าคุณผู้ชมได้ยินข่าวทุกปี

แล้วผมพี่จะบอกน้องทั้งสองคน

คนบางบานผงเพงป่าโมกเขาบอกกับผม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ชิน

โอ้โหแล้วเนี่ยเมื่อกี้ชี้ดูถนนแตกร้าว
อย่าไปคิดนะไอ้คนที่บ้านน้ำไม่เคยท่วม
อย่าไปคิดว่าคนผงเพงบางบานป่าโมกเขาชินนะครับ

ทนทุกปีนะครับ

แล้วใช้จิตวิทยาสูงในการไปคุยกับชาวบ้าน

ป้าไก่ป้าไก่ดูข่าวเช้าหัวเขียวอยู่ไหมคะ
จะบอกว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ด้วยฟังดอมเล่าข่าวเมื่อกี้นี้
ส่งกำลังใจให้กับป้าไก่เยอะมากเลยนะ
อืมนะฮะตรงนั้นรับน้ำทุกปี